ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งอยากพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เขาปลูกต้นพวงชมพูเพื่อเลี้ยงผึ้งสร้างรายได้ค่ะ
สวยไหมจ๊ะต้นไม้มีดอกไม้สีชมพูสดใสแบบนี้
พวงชมพู กระดังงาเลื้อยเคียงคู่
อยู่ยุคไหนเนี่ยนะ ดูฉดฉวยชะแลง เอ้าที่นี่คือหมู่บ้านพรุไทย
ตำบลพรุไทยอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะครับ
ชาวบ้านเขาปลูกต้นพวงชมพูไว้บริเวณรั้วหน้าบ้านนี่แหละ
หนึ่งล่ะคือสวยงามเป็นไม้ประดับสร้างสีสันและบรรยากาศให้ดีนะคะ
ครับ แต่นอกจากที่ปลูกเป็นไม้ประดับแล้วนี่นะคะ จุดประสงค์หลักเลยก็คือยังไง
ปลูกเป็นอาหารให้กับผึ้งโพรงไทยค่ะ เนี่ยเขาเลี้ยงเอาไว้หลังบ้าน อ๋อนี่ไง
ทำเป็นบ้านพึ่งแบบนี้เลยนะคุณชนะ นะเขาทำเป็นคอนโดส่วนตัวให้ผึ้งอยู่สุขสบาย โอ้นี่นี่นี่นี่นี่
เขาทำกันเป็นกลุ่มค่ะก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพรุไทยฮันนี่บี
เขาทำกันเป็นอาชีพสร้างรายได้เป็นอย่างดีค่ะโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพรุไทยฮันนี่บีนี่มีสมาชิกที่เป็นชาวบ้านถึงสองร้อยคนนะ
แล้วช่วยกันเลี้ยงพึ่งกว่า สองพัน รัง แล้วก็ยังนำรังพึ่งเนี่ย
นะคะไปแปรรูปผลิตสินค้าได้อีกกว่าเก้าชนิด อะไรบ้างคุณดูเลยค่ะเขามีเป็นเหมือนกับว่าโชว์รูมให้เราดู ว่าได้รางวัลอะไรมาบ้างโอ้ โชว์รูม
แล้วมีผลิตภัณฑ์อะไรเช่น น้ำผึ้งมีแน่ ๆรังผึ้งก็มีสบู่โลชั่นเจลแอลกอฮอล์ อาอา
และอีกมากมายสารพัดที่ทำมาจากน้ำผึ้งเนี่ยนะคะ
สามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มวิสาหกิจได้ประมาณ สามถึงสี่ แสนบาทต่อปีเลยนะ
แล้วนอกจากนี้ค่ะผู้เลี้ยงพึ่งเองก็มีรายได้จากการขายรังพึ่ง
ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทต่อรังด้วย

แล้วมันไม่ได้ส่งผลประโยชน์ดีต่อแค่ผู้เลี้ยงพึ่งนะ
ชาวสวนผลไม้ก็ยังได้ประโยชน์อีกเหมือนกันค่ะ
ดังนั้นนะใครที่สนใจผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติแบบนี้ค่ะ
คุณก็ยังสามารถไปติดต่ออุดหนุนสั่งซื้อได้นะ
จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพรุไทยฮันนี่บี
หรือใครสนใจอยากเลี้ยงพึ่งบ้าง
เขาก็พร้อมที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้นะ
ติดต่อไปได้ตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ได้เลยจ้ะ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับผึ้ง ค่ะสาวๆชอบนะ

หรือว่าจะเอามาชงกับเครื่องดื่มก็อร่อยเลย